คุณผู้ชมคงเคยได้ยินข่าวที่อยู่ดีไฟก็ลุกไหม้บ้านขึ้นมา
โดยไม่มีสาเหตุเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
ที่จังหวัดเลยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสี่ปีอยู่บ้านคนเดียว

เพราะว่าไฟมันไหม้เองเนี่ยฮะนี่ไหม้เองนะ

ไหม้เองมาแล้วนะครับเดือนเดียวสี่ครั้ง

มันอาถรรพ์ อะไร นะฮะ มัน เกิดขึ้นได้ยังไงมันไม่น่าเชื่อค่ะ
เดี๋ยวคุณวรพรจะตกใจว่าไอ้สิ่งที่มันไม่มีสายไฟเนี่ยยังไหม้เลย
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองเลย
ช่วยกันระงับเหตุไฟไหม้เลขที่
ทับห้าหมู่เจ็ดตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
คือเขาแจ้งขอกำลังเสริมจากชุดกู้ภัยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงบอกเอารถน้ำมาหน่อย
พอมาถึงเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวครับสร้างด้วยปูน
แต่ตำรวจสายตรวจเนี่ยนะฮะก็ช่วยกันเอาน้ำมาดับไฟแล้ว
ที่กำลังจะไหม้ทีวีแล้วก็ชั้นวางทีวีอยู่ในบ้านนั่นแหละ
แล้วก็ดับไฟเอาไว้ได้นะครับ
เช่นนั้นนะมันลุกลามไปยังจุดอื่นของบ้านแล้ว
นายอนุชาโสระสิงห์อายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ไฟไหม้บ้านครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วของเดือนครับ
คุณผู้ชมลองคิดดูแล้วเขาบอกเขาก็ไม่ทราบสาเหตุ
แล้วก็พาเดินดูทั่วเลยนะฮะชี้ตรงนี้ก็ไม่คุณนักข่าว
อะไรไหม้อะตู้เย็นตู้เย็นมีสายไฟ
อันนี้พอจะเข้าใจได้ ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าไม่มีสายไฟ ไฟมันไหม้ฮะ มันช็อตตรงไหน
แล้วเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านนี้คนเดียวด้วยนะ
อยู่บ้านคนเดียวไฟไหม้ตั้งแต่ต้นเดือนครั้งแรกนะ
ไหม้ตู้เสื้อผ้าอย่างที่ผมบอกไป
ครั้งที่สองไหม้เสาไม้กลางบ้าน
ครั้งที่สามไหม้โต๊ะไหม้ตู้เสื้อผ้าอีก
ส่วนครั้งที่สี่ไฟไหม้ทีวี แต่ทีวีไม่ได้เสียปลั๊กนะ
แต่สงสัยว่าทำไมทำไมไฟมันไหม้ได้
อย่างเมื่อกี้เขาก็พูดอย่างที่เราเราคิดอะ
ตู้เสื้อผ้ามันไม่มีสายไฟยังไฟไหม้เลยฮะ

มีกางเกงขาสั้นสี่ห้าตัวครับผม
แล้วมีควันขึ้นใช่ไหมครับมีเปลวไฟไหมครับ
ไฟแดงแดงมีไหม ผม
มันแดงขึ้นไงผมนั่งอยู่ข้างนอก ได้กลิ่นเหม็นนะคะ
เย็น เย็นไม่เย็นครับดึกแล้วแหละ
ไม่ดึกประมาณทุ่มกว่าหรือสองทุ่มครับผม
เราอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ ครับ อ๋อ อืม
นี่แหละฮะเจ้าของบ้านก็นะครับ
เล่าบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขากลัวนะ
แล้วก็ภาวะแล้วตอนนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์จากอะไรสักอย่าง
เขาอยากจะให้ผู้รู้มาตรวจสอบหน่อย

เพื่อหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้ให้ชัดเจน

เขาบอกเขาจะได้นอนหลับสักทีนะฮะ

มันมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่านะคะ ต้องลองไปตรวจสอบดูนะคะ